ทีนี้พาไปดูหนุ่มดวงเห็งที่จันทบุรีกันหน่อย
ชาวกัมพูชามาทำงานที่เมืองไทย
แล้วเนี่ยค่ะไปซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ
ใบทั้งสองใบถูกรางวัล

หนุ่มคนงานชาวกัมพูชานะคะทำงานอยู่ที่ในสวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

ดวงเห็งมากเลยนะคะกไก่ล้านตัวนะคะ
ถูกสองใบรับไปเลยสิบสองล้านบาท
คุณพรบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะ

จะขอทำงานในเมืองไทยต่อไปเพราะรักประเทศไทยที่สำคัญ
เพราะนายจ้างเป็นคนดีมากเออโชคดีนะ

ได้นายจ้างดีนี่คือถูกลอตเตอรี่ไปแล้วหนึ่งครั้ง
นี่ก็ถูกอีกหนึ่งครั้งได้เงินสิบสองล้านบาทเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่านายจ้างนี่ก็คือคุณวัญชัยบูรณะ
พาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.ขลุงด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นและที่สำคัญ
เดี๋ยวจะพาคุณพรเข้ามาในกรุงเทพมหานคร

ขึ้นเงินนะคะมาขึ้นเงินแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณพร
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงแห่งเมืองจันทบุรีนะคะ